คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
การไฟฟ้านครหลวงเขามีการเริ่มสร้างสถานีต้นทางบางซื่อการไฟฟ้านครหลวงนะคะ
ตั้งใจที่จะให้เป็นขุมพลังงานไฟฟ้าให้กับสถานีกลางบางซื่อ
ล่าสุดมีการทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ

พร้อมด้วยนายบุญยนิตวงรักมิตร
ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.

รองผู้ว่าการกลุ่มอำนวยการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือลฟท.

ที่สำคัญในการส่งจ่ายให้กับสถานีกลางบางซื่อ

ในฐานะศูนย์กลางระบบรางที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
เชื่อมต่อทุกรูปแบบการเดินทาง
ของระบบขนส่งมวลชนอื่นทั้งทางรางทางบกทางอากาศ
รวมทั้งกระจายพลังงานไฟฟ้าให้กับ
โครงการระบบรถไฟชาญเมืองสายสีแดง
ไปจนถึงการใช้ไฟฟ้าพื้นที่เมืองมหานคร

ก็เป็นการ ก่อสร้างขึ้นมา
ด้วยระบบควบคุมที่ทันสมัยเป็นระบบดิจิทัล ที่
จะให้ในเรื่องของ การควบคุมสั่งการมีความรวดเร็วและก็แม่นยำกว่าระบบ ปกติ
ที่เราใช้เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นระบบอนาล็อกอยู่
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีในเรื่องของการจ่ายไฟ
ที่จะเสริมความมั่นคงให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น
สถานีต้นทางบางซื่อการไฟฟ้านครหลวง
ได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อย
รองรับปริมาณพลังงานไฟฟ้าสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมกะโวลต์แอมป์
เพื่อรองรับการจ่ายไฟฟ้าพื้นที่สถานีกลางบางซื่อ
โครงการระบบรถไฟชาญเมืองสายสีแดง
โดยผ่านการควบคุมบริหารจัดการระบบไฟฟ้า
ทั้งยังออกแบบให้มีระบบสำรองไฟฟ้า
ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินโดยบูรณาการร่วมกับกฟผ.
ทำให้เสถียรภาพของระบบไฟฟ้ามีความมั่นคงยิ่งขึ้น
เชื่อมโยงระบบไฟฟ้าสำหรับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า
ที่จะมาทดแทนรถยนต์น้ำมันต่อไปในอนาคต
เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชน
ลดปัญหามลพิษทางอากาศได้อย่างยั่งยืน